คุณผู้ชมครับหลังจากภรรยาของคุณหนุ่มสอนรามถูกผู้เสียหายรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความเอาผิดฐานช่อโกงครับ
จากว่ามีการซื้อขายหน้ากากอนามัยกันแล้วก็ไม่ส่งมอบของตามที่มีการนัดหมาย
ล่าสุดคุณหนุ่มสอนรามได้มีการออกมาชี้แจงแล้วครับ
ขอฝากไปถึงคุณยานิษฐาสารทิศ
ถ้าคุณได้รับข้อความแล้วหรือว่าได้ดูในไลฟ์ผมแล้วหรือว่าคุณทนายความ คุณณัฐนเอกกล้าหาญ จากสำนักงานทนายกล้าหาญ นะฮะ
คุณช่วยติดต่อคุณ ญาณิศฐา ที ว่าให้มารับเงินคืน เก้าแสนบาท
นี่เป็นไลฟ์ของคุณหนุ่มสอนรามครับ
หรือว่าคุณสอนรามเทพพิทักษ์พระเอกชื่อดัง
ซึ่งทั้งวันนี้ก็มีข่าวว่าอักษรย่อสอสลาออกมาว่าภรรยาเขาตกเป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกง
ก็ออกมาไลฟ์ชี้แจงแทนภรรยาว่าไม่ได้มีเจตนาจะโกง
ยืนยันว่าจะมีการคืนเงินครึ่งหนึ่งจากการซื้อขายคือเก้าแสนบาทให้กับผู้เสียหาย
หลังจากภรรยาของเขาถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาช่อกงในการหลอกขายหน้ากากอนามัยนะครับ
ที่มีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม
นำผู้เสียหายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไปแจ้งความที่สนหัวหมาก
ซึ่งสอนรามระบุในไลฟ์พร้อมกับเอาเอกสารสั่งซื้อสินค้าจากเวียดนามมาชี้แจง
ว่านี่คือหลักฐานมีการสั่งซื้อแล้วก็จ่ายค่ามัดจำสินค้าไปแล้ว
แต่หลังจากนั้นรัฐบาลมีการประกาศว่าหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม
ก็เลยต้องยกเลิกการซื้อขาย
ยืนยันภรรยากับตัวเขาเนี่ยได้มีการพยายามติดต่อผู้เสียหายเพื่อคืนเงินหลายครั้ง
แต่ว่าไม่สามารถติดต่อผู้เสียหายได้ครับ
สำหรับผู้เสียหายบรายนี้บอกว่าตนเองนั้นเป็นเจ้าของคลินิกตรวจสุขภาพย่านมีนบุรี
มีเพื่อนแนะนำมาให้รู้จักกับภรรยาของคุณสอนรามผ่านทางไลน์
ก็เลยมีการติดต่อขอซื้อไปสองแสนชิ้นเป็นเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาท
แต่มีข้อแม้ต้องจ่ายเงินครึ่งหนึ่งเป็นค่ามัดจำคือ เก้าแสนห้าหมื่น บาท
ก็แบ่งจ่ายให้หกครั้งจนครบจำนวนเก้าแสนห้า
แล้วนัดส่งมอบของกันสิบสามมีนาคมที่บ้านของคุณสอนราม
แต่พอถึงวันนัดกลับไม่มีสินค้าแล้วก็บ่ายเบี่ยงทุกครั้งเลย
ภรรยาของคุณสอนรามได้ติดต่อมาแล้วว่าจะคืนเงินให้เก้าแสนบาทนะครับ
นัดหมายกันที่สอนอหัวหมากวันที่สองเมษายน
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาได้เงินครบก็จะถอนแจ้งความทันที
ครับ ส่วนอีกกรณีนะครับนายอัจฉริยะก็ออกมาแฉว่ามีนายพันยศ
อัคระอมรพงศ์ซึ่งเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคพระดอนภาพที่ไปหลอกขายชุด
ตัวเองก็กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่แล้วก็จะมีความแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไป
ด้านนายพันยศเองก็ยืนยันเหมือนกันครับว่าสิ่งที่นายอาจริยะกล่าวหานั้นไม่เป็นความจริงในทุกกรณี
พร้อมท้าด้วยว่าให้นายอัจฉริยะเนี่ยเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดแล้วขอใช้สิทธิ์ทางกฎหมายปกป้องตัวเองด้วย
ไม่ได้มีไว้จำหน่ายแต่ว่าเตรียมไว้บริจาคให้กับโรงพยาบาลและประชาชนนะครับ
หลังจากนี้ยินดีจะไปให้ข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานถ้ามีการเรียกร้องหรือว่าร้องขอมา
ที่ประชุมใหญ่ของพักการเมืองตามพรบพักการเมืองในเดือนเมษายนนี้
เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์จำเป็นต้องมีการระงับยับยั้ง
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ตอนนี้รอเพียงกรกตประกาศมาแล้วก็ประสานมาเพื่อขอความเห็นกันต่อไปครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของนายธิรยุทธ์บุญมีกันหน่อยนะครับ
ซึ่งเป็นนักวิชาการวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยมรังสิต
มีการนำเสนอบทความเมษานี้ชี้ชะตาประเทศ
โดยระบุตอนหนึ่งบอกว่าช่วงเดือนเมษายนเป็นเดือนที่ทุกฝ่ายต้องทุ่มเททำงานอย่างหนักที่สุด
เพื่อเลี่ยงการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเพราะเป็นช่วงสงกราน
คนหลายแสนคนอาจจะมีฝ่าฝืนกฎหมายแล้วก็กลับบ้านไป
ดังนั้นมาตรการต้องเข้มข้นมากขึ้น
เจ้าหน้าที่เองต้องบังคับใช้มาตรการจริงจังแบบ๑๐๐
ตอนนี้การทำงานของแพทย์พยาบาลทำได้อย่างดีเยี่ยม
รัฐบาลเองก็มาถูกทางที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์นั้น
เป็นผู้นำทางความคิดในการแก้ปัญหากับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า.